ทีนี้คุณผู้ชมมาดูต่ออีกเรื่องหนึ่งค่ะ
เรื่องของแม่วัยแปดสิบปีก็ป่วยเป็นอำมพลึก
นอนติดเตียงอยู่คือทำอะไรไม่ได้
แล้วเห็นลูกลูกสาวเสียชีวิต
คนเป็นแม่ได้แต่มองแล้วทำอะไรไม่ได้
เฝ้าอยู่สามวันจนศพลูกสาวเริ่มส่งกลิ่นเหม็น
แล้วเพื่อนบ้านเนี่ยมาเห็นนะคะก็พอเปิดเข้าไปเนี่ย
เจอภาพสลดใจแล้วก็ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เห็นไหมคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาเครื่องมือเอาอุปกรณ์ต่าง
งัดประตูเพื่อที่จะเข้าไปในห้อง
เพราะว่าห้องมันถูกล็อกจากข้างในไง
แล้วผู้เป็นแม่ที่อยู่ตรงนั้นก็ป่วยติดเตียงใช่ไหมครับ
ไม่สามารถที่จะ ร้องตะโกนให้เพื่อนบ้านเข้ามาช่วยได้
และไม่สามารถที่จะลุกเพื่อไปเปิดประตูห้องได้นะครับ
เพราะคุณแม่เป็นอำมพลึกด้วยนะครับ
ซึ่งตำรวจสพคูคศแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาล
เมืองลำสามแก้วอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
ก็เอาเครื่องมือไปตัดเพื่อปลดล็อกประตูเข้าไปไปช่วยเหลือ
ข้างในนี้คือคุณยายแปดสิบปีค่ะเนี่ยค่ะ
พอช่วยคุณยายได้แล้วก็ต้องรีบเอาตัวไปโรงพยาบาลนะคะ
ก่อนหน้านี้ตำรวจก็ได้รับแจ้งบอกว่ามีผู้ป่วย
แล้วมีผู้เสียชีวิตอยู่ในบ้านหลายวันแล้ว

พอไปถึงพังประตูเข้าไปได้คุณยายนอนอยู่กับพื้นบ้าน
แล้วก็ที่โซฟาเนี่ยเจอผู้เสียชีวิตคือนางสาวจันจิราอุปรี
อายุสี่สิบสี่ปีนะคะสภาพตอนที่ไปเจอก็เริ่มเน่าแล้วค่ะ
ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วเลยทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาตัวผู้เป็นแม่เนี่ย
ออกมาจากตัวบ้านก่อนแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลประชาธิปัตย์
ซึ่งตอนนั้นพยายามถามชื่อแล้วนะคุณยายก็ยังพูดไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าคุณยายก็เป็นอำมพลึกมานานแล้ว
พอไปถามเพื่อนบ้านก็เพื่อนบ้านให้ข้อมูล
บอกว่าเมื่อวานนี้ได้กลิ่นเหม็นมากเลยออกมาจากบ้านที่เนี่ย
แต่เมื่อวานเพื่อนบ้านก็ยังไม่สงสัยอะไร
พอมาวันรุ่งขึ้นกลิ่นมันทวีความรุนแรงมากขึ้น
ทีนี้เพื่อนบ้านก็ทนไม่ไหวเลยเดินมาดู
แล้วก็รู้ว่ากลิ่นมันออกมาจากบ้านของคุณยายนี่แหละ
คิดว่าน่าจะมีความผิดปกติแน่เลยรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะคะ
พอเปิดไปเนี่ยก็พบคุณยายวัยแปดสิบปีนอนเฝ้าศพลูกสาว

เพราะว่าลูกสาวเนี่ยเอาจริงก็เห็นหน้ากันอยู่ตลอด
แล้วมาไม่เห็นหน้าหรือว่าหายไปประมาณนักสามวัน
รู้อีกทีหนึ่งคือลูกสาวของคุณยายเสียชีวิตแล้ว

และจากการตรวจสอบเบื้องต้นของแพทย์เวรนะคะ

แต่อย่างใดคาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามวัน
ตำรวจก็มีการถ่ายรูปเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ
แล้วก็มอบร่างของผู้ตายส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาล
ภูมิพลอดุลยเดชหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไป
แล้วก็จะมอบให้ญาตินำศพไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ